ถ้าบ้านอยู่ในเรือกสวนไล่นา
ปรากฏว่าบ้านหนึ่งลูกตาย

แล้วเขาไม่ได้เอาไปเผาที่วัด

เฮ้ยพี่ถ้าเกิดอย่างนี้ต้องทำพิธีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เขากลัวเรื่องความเฮียนอะไรแบบนี้

ชาวบ้านที่นี่เขาก็กลัวเหมือนกันคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าช่วยหน่อยเจ้าหน้าที่ไปเจรจาสิ

ไปนาไปสวนไม่ได้นะเนี่ย
เอาเอาเอาเสื้อออกได้ไหมอะ
คุณผู้ชมดูข่าว

แล้วไปฝังอยู่หัวคณาพีคแรกตามเบิร์ตมา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วกู้ภัย
พาสับปะเลอแล้วก็ญาติของเด็กหญิงคนนี้นะครับ

เอาห่อใส่ไอ้เสือ

ห่อแล้วมาขุดดินฝังอยู่หัวคณานะครับคุณผู้ชม
นี่คือตรงนี้คือบ้านชะโนธน้อย
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
จากนั้นก็นำศพเด็กนะครับไปฝังไว้ที่ป่าช้าในวัด
แล้วก็นิมนต์พระมาสวดบังสุกุลนะครับ
ส่งดวงวิญญาณให้ถูกต้องตามประเพณี
ชาวบ้านบอกเออ

ที่ทำพิธีถูกต้องแล้วกลัวกันอยู่นาน

แหละ คนไปตัดยางไปตัดอะไรเขาก็กลัวกลัวมันมันนั่งรถมานั่งอะไร อย่าว่าเลย ในโลกนี้ไม่มีผีโบแมนมี
แล้วปกติเขาฝังที่ไหนกันแม่ฝัง ป่าช้าค่ะ ค่ะ ป่าช้าตรงนั้นน่ะนะ ก็ที่วัดที่วัดที่ป่าช้าเนี่ย ป่าช้าไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นป่าช้าค่ะ เขาไม่ได้ฝังกันที่นาที่อะไร ไม่ไม่ไม่มีแต่เผาที่อื่นแล้วก็เอากระดูกอันนั้นมาอาชีพมาเก็บ
คุณผู้ชมครับสำหรับการเสียชีวิตของเด็กหญิง

มานะจะถึงพีคที่สองพีคที่สามแล้วนะ

ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยขุดศพขึ้นมาชนะสูตรแล้วครั้งหนึ่ง

เป็นเหตุให้เสียชีวิตแต่ พีคที่สองตามมาแล้ว ค่ะ อ่า
ประวัติของเด็กหญิงอายุขวบเก้าเดือนที่เสียชีวิตนี้
เป็นลูกของเด็กหญิงอายุสิบสองขวบคนหนึ่งในหมู่บ้านครับ
งั้นแปลว่าท้องตั้งแต่สิบขวบอย่างนี้หรอพี่เบิร์ต
ท้องตั้งแต่สิบขวบอันนี้พีคที่
เดี๋ยวก็ยังมีอีกพีคนึงเหรอ
แล้วไม่สงสัยว่าลูกใคร

ใครที่จะมานะครับมีความสัมพันธ์กับเด็กสิบสอง
ตอนสิบขวบตอนนี้สิบสอง

แท้มีอะไรกับลูกตัวเองตอนสิบขวบ
จนลูกตัวเองเนี่ยคลอดออกมา

อะไรอะไรก็ความจริงบางทีมันยิ่งกว่าละครนะฮะ
นี่ คือตำรวจเขาคุมตัวพ่อเด็กอายุสิบสองขวบ ค่ะ